มันใหญ่มันใหญ่นั่นจะเป็นเอ้ยตัวเมียน่ะ
คาดว่าคาดว่าน่าจะเป็นตัวเมีย

มันถูก แล้วแล้วงูจงอางมาที่นี่บ่อยเหรอครับ คละ
เจอบ่อยอะตามเนี้ยตามเนี้ยเจอบ่อยแต่ว่าหมามเยอะ
เขาจะไม่ค่อยขึ้นมาปกติไม่ค่อยขึ้นมา แต่คุยกับโยมโยม
บอกเหม่อโวยวายนี่เขาก็รถเขาก็เหยียบงูเหลือมตาย
ตีสองนะเนี่ยมาก็ครอบนั่งครอบ ปูนเนี่ยคว้านั่งคำนี้
ต่อตรงนี้แหละ ค่อยๆย่องขึ้นมา ขึ้นไปก็นั่งคอม คอมยกอยู่เนี่ย ขวามั้ง ไหนไหนงู
ไม่ดิ้นเหรอครับ โอ้ดิ้นเหมือนกันนะให้พระกลัวมันจะหลุดเด้อ เฮ้ยจับตัวจับตัว